ส่วนอีกหนึ่งดราม่าคุณผู้ชมค่ะมนรักโบนันซ่า
เรื่องนี้เนี่ยใครจะจบไม่จบไม่จบยังไงไม่รู้
แต่ทุกอย่างมันเหมือนมันวนกลับมาเป็นดราม่าอีกแล้ว
ว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจอยู่กับคุณสงกรานเตชนรงค์
ก็มีกระแสดราม่าถาถมกลับเข้ามา
แล้วก็กลับเข้ามากับอีกหนึ่งสาวในแก๊ง

ซึ่งเป็นแฟนกับคุณภูผาด้วยน้องชายของคุณสงกรานเนี่ยแหละค่ะ
ชาลิดาเขาจะว่ายังไงว่าหลังจากที่เพื่อนเนี่ยเปิดตัวกันไปแล้วนะคะ
แต่เห็นบอกว่ามิ้นท์กับภูผาเนี่ยเขาก็ไปล้านลาที่ทะเลระนองนะ
แล้วก็บอกสัญญาณหายไม่ได้คุยกับแมทตั้งแต่วันที่แจกปฏิทินแล้ว
ล่าสุดเขาไปงานวันเกิดน้องปีใหม่มาก็คือไปที่บ้านเนี่ยค่ะ
ก็เจอเจอว่าที่พี่เขยอย่างพี่สงกราน
มิ้นได้คุยอะไรกับพี่สงกรานหรือเปล่า

ใหม่เป็นเด็กที่สดใสน่ารักล่าเริงมารอบนี้พูดเก่งกว่าเดิมอีก
แทบไม่ได้พูดเลยหลานพูดอย่างเดียว
ไม่ได้คุยเลยค่ะโฟกัสแต่เรื่องหลานอย่างเดียวค่ะ
ไม่ได้ไปเขาใหญ่เลยค่ะแต่แบบคือมันยุ่งด้วยล่ะค่ะช่วงนี้
มิ้นไม่รู้เรื่องรูปอะไรอย่างนี้เลย
ก็มารู้จากพอเห็นลงแล้วก็แบบเหมือนมีคนส่งมาให้อ่านอะไรอย่างนี้
ก็ถึงเห็นว่าแบบอ๋อมีรูปมีอะไรอย่างนี้
ผาเขาก็แบบไม่อยากให้เสพข่าวไม่อยากให้อะไรก็คือแบบ
ถือว่าไปที่เกาะมันไม่มีสัญญาณก็เลยเป็นการพักผ่อนไปในตัว
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามิ้นไปพักผ่อนแหละนะ
ไม่ติดต่อกับโลกภายนอกไม่สื่อสารเลย
เพราะว่าก็ไม่ได้อยากเสพข่าวอะไรมากเพราะว่ามิ้นท์ชะลิดาเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนกระแสดราม่าจากเรื่องนี้เป็นผลพวงเยอะมาก
เหมือนว่าคือชาวเน็ตบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์
บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่แบบแม่สื่อแม่ชัก

รู้จักกับสงกรานหรือเปล่าแล้วเป็นเพื่อนกัน
ทำไมไม่ห้ามเพื่อนบอกว่าอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอะไรแบบนี้
คราวนี้มิ้นท์ก็เลยบอกว่าขอแบบพักแป๊บหนึ่ง

ที่รับไม้ต่อจากมิ้นท์เนี่ยก็คือเต้ยจรินพร
เต้ยเนี่ยแค่เข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพรูปแค่นี้
นี้เลยภาษาเพื่อนกันแค่นี้เลย
แต่ว่าโดนดราม่าหนักมากดราม่าไปถึงเรื่องของเจ้าตัว
เพราะฉะนั้นชาวเน็ตใจเย็นก่อนนะคะ
เอาทีละคนเอาทีละเรื่องเขาเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นนะคุณนะ